อีกเรื่องหนึ่งมีลูกค้าไปรับประทานอาหารนะฮะที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อาหารเต็มโต๊ะเลยแต่ทีนี้ครับแมลงวันเต็มไปหมดเลย
คุณนะฮะทางร้านอาหารแค่เอากระดาษกาวที่ไว้ดักแมลงวันมาให้ลูกค้า

และทีนี้ลูกค้าถามความรับผิดชอบของร้าน
ความรับผิดชอบอยู่ที่ไหนแมลงวันเยอะขนาดนี้
นี่คือเอามาวางบนอาหารแบบนี้เหรอ?
คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ
โอ้โหกินไปแล้วต้องเห็นแมลงวันบนกระดาษกาวที่ดักแมลงวันแบบนี้

กินไม่ลงหรอกค่ะ เออนะฮะ
คุณผู้ชมขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังทานข้าวอยู่นะครับ
เอาเรื่องนี้มานำเสนอกันอยากให้ทางร้านค้าได้รับผิดชอบหน่อยนะครับ
เพราะว่าเพจเจ๊ม้อยวีบวกนำเรื่องราวนี้มาโพสต์ไว้
ระบุว่าลูกค้าชายจองโต๊ะร้านอาหารอีสานชื่อดัง
บรามอินทาไว้จัดเลี้ยงสี่สิบคน
พอมาถึงร้านครับพนักงานก็พาไปที่โต๊ะที่อยู่ด้านนอกริมน้ำ
สักพักอาหารมาเสิร์ฟเต็มโต๊ะแล้วนะฮะ
จากนั้นสิ่งที่ตามมาด้วยตามอาหารมาก็คือแมลงวัน
เริ่มจากหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว
แล้วมามากขึ้นไปเรื่อยเป็นนับร้อยเนี่ยนะฮะ

ทีนี้ลูกค้าก็แจ้งพนักงานพนักงานก็แก้ปัญหาด้วยกัน
นำกระดาษกาวดักแมลงวันมาวางไว้บนโต๊ะ
คุณโอ้โหมาวางไว้มาดักกันแบบนี้เลยเหรอฮะ
ใกล้กับอาหารที่รับประทานกันอยู่แบบนี้นะครับ
แมลงวันส่วนใหญ่เนี่ยคุณมันก็ไม่ได้จะมาบินติดกระดาษกาวกันซะทุกตัวนะ
เพราะมันไปบินเกาะอาหารบนโต๊ะแทนนะครับ
ลูกค้าก็เริ่มแบบไม่พอใจกับวิธีการแก้ปัญหาของทางร้านแล้ว
ก็เลยให้พนักงานไปเรียกผู้จัดการมาคุย
รอผู้จัดการเกือบชั่วโมงผู้จัดการไม่ยอมออกมาคุณ
ในชั่วโมงนั้นแมลงวันมันเกาะอาหารมันกินอาหารไปหมดแล้ว
มันวางไข่มันอะไรไปหมดแล้วนะฮะ
ลูกค้าต้องเดินถือกระดาษกาวดักแมลงวันเข้าไปคุยที่แคทเชียร์
ผู้จัดการร้านจึงเดินมาคุยด้วย
แล้วผู้จัดการร้านก็แจ้งกับลูกค้าแบบนี้บอกว่า
เรื่องแมลงวันมันก็เรื่องปกติอะพี่
โดยปกติแล้วเราจะให้ลูกค้าเข้าห้องแอร์ครับ

ผู้จัดการก็เลยเสนอส่วนลดค่าอาหารให้ สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ลูกค้าบอกว่าตอนนั้นไม่ต้องการเรื่องส่วนลดเลย

ผมก็ถามเขาความรับผิดชอบของร้านเนี่ย

คุณจะให้อะไรผมคุณจะรับผิดชอบอะไรผม
เรื่องความสะอาดหรือแค่คำขอโทษ

ฟังเสียงของลูกค้าร้านอาหารที่เขา
บันทึกไว้หน่อยฮะ มันปัดไม่ไหวจริงๆครับมัน มันเยอะจนแบบปัดไม่ได้เลยอะมันโหขยะแขยงมากเลยครับ สักพักผู้จัดการมาคุยกับผม เขาก็ถามผมว่า แล้วคุณจะให้ผมจัดการยังไง ผมบอกว่าผมไม่ได้จัดการไงผมแค่จะดู
ความรับผิดชอบของคุณว่าคุณจะรับผิดชอบอะไรได้บ้าง เขาก็บอกว่า เออก็คุณเลือกโต๊ะนั่งตรงนั้นเองอะ

แล้วเขาบอกว่าแล้วจะให้เราชดใช้อะไร
บอกว่างั้นผมลดให้สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน

ผมบอกโอ้โหไม่เอาครับผมไม่ได้ต้องการส่วนลดครับ
ผมต้องการความรับผิดชอบที่มากกว่านี้

คำขอโทษแค่คำเดียวครับ
ยังไม่มีออกจากปากเขาเลย เออเนี่ยนะ ฮะพอเขากลับบ้านไปเขาอัดคลิปนี้เลยเล่าให้โลกโซ เชียลฟังแล้วก็เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาโพสต์นะครับทีนี้ฮะเราก็ต้องไปถามความจริงจากทางร้านอาหารด้วย นะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นลูกค้าโพสต์ใช่ไหม ร้านอาหารว่ายังไงบ้างสรุปแล้วร้านอาหารเขาก็ยอมรับ เรื่องของแมลงวันที่มันมีเยอะ อืม ใช่ ค่ะใช่ค่ะเออ ค่ะใช่

แล้วก็ขอโทษผ่านสื่อไปยังลูกค้าด้วย

บอกว่าเขายินดีรับข้อเสนอแนะต่าง
ลูกค้าเสนอมาเนี่ยเอาไปปรับปรุงเรื่องของการบริการต่อไป

ก็ต้องไปตรวจสอบสภาพแวดล้อมของร้านอาหารหน่อยนะฮะ

แถวนั้นมันมีอะไรสกปรกที่ทำให้แมลงวันเยอะหรือเปล่า

คุณโทรตกลงกันหรือว่าคุณมาเจอกัน